ไปรู้จักคุณครูท่านหนึ่งคุณครูปรินคุณชนะ
คุณครูเนี่ยสอนวิชาคณิตศาสตร์

อันนี้คือโจทย์ของการบวกนะครับใครเขาบวกก็บวกเลยครับบวกเลยครับ บวกเลขที่ไม่ใช่ตีกันดูตัวจริงเยอะเนี่ยโอ้โหเด็กสมัยนี้แม่งใจร้อนมากไม่ไหวอะ โธ่เอ้ย ครูเขาสอนบวกเลขบวกลบคูณหารไม่ได้หมายความว่าให้บวกแบบนักเลง คนนี้กระโดด
ข้ามโต๊ะมาเลย คือผมพร้อมบวกมากคนละบวกลูก คุณครูก็
เขาพูดว่ายังไงกับเด็ก เขาบอกว่า ครูหมายถึงบวกเลข เออก็คือเอา
ใครใครจะ ว่าสอนเรื่องการบวกเลข ใครพร้อมบวกเอาบวกเลย เท่านั้นแหละนักเรียน เออ เนี่ยไง

ครับรอมานานแล้วรอมานานแล้วครู หมั่นไส้มานานแล้วผมบวกผิดบวก โอ้โห
ถูกครับผมไปประจานหน้าห้องตลอดเลยมา
มาบวกกันไหมล่ะ อุ้ยนักเรียนนี่อัดอั้นตันใจ
คุณครูบอกใจเย็นนักเรียนเอ้ยหมายถึงว่าบวก
วกเลขที่อยู่บนกระดานไอ้หนู ไม่เอาผมจะบวกครูนี่แหละมา ใช่ เนี่ยครูทนไม่ไหวเดินออกห้องไปแล้วผมจะบวกแล้วไม่เอาผมจะ
นี่คุณเอาความในใจสมัยเรียนมาระบายเหรอคะ

แต่ว่านี่เป็นคลิปกันสนุกสนานคุณครูเขาทำ